สาวคู่หนึ่งอยากจะหางานทำ

แต่ในงานเกิดอะไรขึ้นเพราะหนุ่มสาวคู่นี้ถูกหลอก
จนโดนเอาโทรศัพท์มือถือไปสองเครื่องนะครับ
คุณผู้ชมครับนายธีรพงศ์พิทักษ์อายุสิบแปดปี
แล้วก็นางสาวพรอาบรักโกมลอายุสิบเก้าปี
ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่หน้างานเกษตรแฟร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา
เพราะสองคนนี้ถูกหลอกลวงมา
โดยนายธีรพงศ์เล่าให้ฟังว่าก็กำลังหางานพิเศษทำพอดีกับเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ของแฟนสาวเนี่ยทักมาว่ามีงานขายของในงานเกษตรแฟร์ให้ทำอะมาที่งาน
เดี๋ยวมาเจอกันคุยกันแล้วเดี๋ยวพาไปทำงาน ทั้งสองคนจึงรีบขี่จักรยานยนต์มาที่งานนะครับ
ก็พบกับชายรูปร่างผอมสูงเข้ามาทำความรู้จัก

ราคา เก้าพัน บาท บอกว่าขอยืมหน่อย
เดี๋ยวติดต่อญาติที่ขายของในงานเกษตรแฟร์ตรงนี้ก่อน
ว่าซุ้มหรือว่าบูธอยู่ตรงไหนจะได้พาไป
แต่พอคุยเสร็จก็ยังไม่ยอมคืนโทรศัพท์มือถือให้
บอกว่าไปเดี๋ยวพาไปที่ร้านขายของก่อน
แล้วก็ขอตรวจเอกสารก่อน

เพื่อที่ใช้โทรศัพท์ไปไหนก็ไม่รู้แหละ
เดินไปคุยไปแล้วหลังจากนั้นไม่เดินอย่างเดียวไอ้คุณ

เท่ากับทั้งนายธีรพงศ์และแฟนสาว
เสียโทรศัพท์มือถือไปสองเครื่องนะครับ

ไม่คิดว่าจะถูกคนรู้จักกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
จะมาฉวยโอกาสหลอกเอามือถือไปแบบนี้
ตำรวจก็ได้ประสานฝ่ายอำนวยการของงานเกษตรแฟร์
เพื่อขอตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามหาคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
เพราะไม่รู้ว่าหลอกแค่สองคนนี้
หรือว่าไปหลอกคนอื่นด้วยในงานด้วยนะครับ